กวาดเก็บหมดทุกอย่างแล้วเอาไปทิ้งแกชอบทิ้งขยะตอนกลางคืน แกทิ้งหน้าบ้านคนอื่นค่ะ เออแกเอาขยะ ก็ดีฮะก็ไปทิ้ง
หน้าบ้านแกน่ะเก็บหมดเลยหน้าบ้านแกสะอาดมากแต่แกเอาไปทิ้งบ้านคนอื่นหมดเลย กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ด้วย อ้าวอ่า อ่าแกเดินช้านะฮะ แรกแกเดินเร็วไปหน่อย เรา ให้แกเดินช้าๆแล้ว อ่า ใช่ค่ะ เอออันนี้ คือ เป็นการ โปรโมท เนี่ยค่ะแกมาอย่างเงี้ยแกจะมาตอนกลางคืน
เก็บของอะไรเสร็จปุ๊บก็เดินเดินมาแล้วโยนป้าบเขาให้เข้าหน้าบ้านคนอื่น
คนที่โพสต์คลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในเจ้าของบ้านที่ถูกแกเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้าน
ลงคลิปนี้เขาลงคลิปนี้นะแล้วก็เขียนคอมเมนต์เอาไว้บอกว่า
ทิ้งทุกวันก็ลงทุกวันทิ้งขยะยังไงให้โลกจำอุบลราชธานี มนุษย์ป้าข้างบ้านครับ
เขียนไว้แบบนี้ค่ะเขาบอกว่าเป็นพฤติกรรมป้ามหาภัย
ตามเวลาในกล้องวงจรปิดนี่ก็ตีสามก็มีตีสี่ก็มี
เช้ามืดอะค่ะแกทำอย่างนี้แกจะทำช่วงเช้ามืดอย่างนี้

เอาขยะทุกชิ้นที่กวาดจากหน้าบ้านตัวเองมาแบ่งปันไว้หน้าบ้านเพื่อนบ้าน
ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แกเอามาทิ้งหมดค่ะ
เจ้าของบ้านบอกไม่ไหวจะเคลียร์แล้วจ้า
ชี้พิกัดเลยอยู่ซอยชายางกูลสี่สิบสองอุบลราชธานี
มีมุมหลังบ้านด้วยนะฮะถ้ามี มีหลังบ้านด้วยมีหลังบ้านด้วยคือเขาบอกว่า
แกทำอย่างเงี้ยทุกวัน แกทิ้งทุกวันอันนี้หลังบ้าน อันนี้
หลังบ้านนี่ช่วงกลางวันเย็นหน่อยนะดูลักษณะจากฟ้าแล้ว

แกเดินเก็บถุงขยะมาได้หนึ่งใบอ่า
เก็บขยะมาได้อีกหนึ่งชิ้นแกก็เดิน
ซ้ายทีขวาทีป๊าบเข้าให้ปล่อยไปแล้วจ้า
ฝั่งเพื่อนบ้าน ไม่ใช่บ้านแกตรงนั้นหลังบ้านคนอื่น
แต่บ้านแกสะอาดแล้วนะตอนเนี้ยแม่เออ
ซึ่งเขาบอกว่าแกทำอย่างนี้ทุกวันติดต่อกัน
ขยะนิดขยะหน่อยกวาดกวาดเสร็จใส่หน้าบ้านคนอื่นตลอด
ฝนตกก็ไม่เว้นนะฝนตกแกก็อุตสาหะเอาไปทิ้งนะคะ
บรรดาคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ก็พาแสดงความคิดเห็นเลย
อันดับแรกบอกป้าแกเป็นใครมีครอบครัวไหม
ลูกหลานไปไหนทำไมปล่อยแกอยู่คนเดียว
แกปกติหรือเปล่าแกป่วยไหมที่สำคัญแกโอเคไหมอะ
ดึกดื่นแกไม่นอนแกเป็นอะไรหรือเปล่า
คนเป็นห่วงครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปเจอเจ้าของคลิปนางสาวชนิดาภาพระอารักษ์
วัยสี่สิบสี่ปีเธอบอก ตื่นเช้ามาปุ๊บ
เปิดประตูบ้านมาปั๊บเอาแล้วขยะหน้าบ้านเลยครับ
เป็นอย่างนี้มาปีกว่าแล้วนะคะไม่ได้เพิ่งเป็น
ใช่เป็นมาปีกว่าเลยตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดหน้าร้าน
ให้รู้กันไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่ไง
วันแรกที่ติดตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งดูปุ๊บ
จับภาพได้ปั๊บอ้าวนี่มันคุณป้าข้างบ้านนี่นะ
เจอเลยนะฮะ เจอเลยคุณป้าแกเอาขยะบ้านแกมาทิ้งที่หน้าบ้านของเธอ
ครับแถมก่อนหน้านี้คุณป้าแกเอาอิดแตกมากองให้สูงด้วย
กองไว้หน้าบ้านไม่ให้คนมาจอดรถหน้าบ้าน
แต่ก็ยังมีคนเข้าไปจอดคุณป้าแกจะเอาพริกน้ำปลา
เอาเศษอาหารเอาขี้หมาเอานกตายไปใส่ไว้หน้ารถ

พริกน้ำปลาเศษอาหารขี้หมานกตายจะอยู่ที่หน้ารถคนนั้น
แล้วก็จะมีพวกแท่งอะไร มากันเอาไว้ไม่ให้จอด
จนถึงขั้นมีคนไปลงบันทึกประจำวันก็มีนะคะ

ลงบันทึกประจำวันไปทีพฤติกรรมนี้ก็หายไปช่วงหนึ่ง
หาขยะในบ้าน หาก่อน

ฝั่งบ้านแกเนี่ยต้นไม้เขียวเนี่ยฝั่งบ้านแกหาเสร็จปุ๊บ

แกก็ทิ้งขยะแกถือว่าแกทิ้งขยะแล้วล่ะมั้ง
มันคือรั้วหลังบ้านของฝั่งตรงข้ามเขา
ใช่ค่ะลองฟังเสียงของเจ้าของคลิปที่เอามาลงหน่อยสิ
พอติดกล้องก็ก็เห็นแกแบบ

รถขยะเทศบาลมามาเก็บนะคะ
มันจะมีเศษที่เกลือดพื้นอยู่ของบ้านแก

ตีสามตีสี่แกก็จะมากวาด
แต่แกไม่ทิ้งขยะของแกแต่แกมาทิ้งหน้าบ้านเรา
เป็นประจำอยากจะให้แกหยุดทำอะค่ะ
เธอบอกเธอก็ไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งอะไรกับ

ปีกว่าแล้วเป็นกล้องวงจรปิด ใช่ครับนายจตุรพิษสมหอม
หัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุข

เทศบาลนครอุบลราชธีบอกว่าได้รับเรื่องมาแล้ว
แล้วก็วันนี้ไปบ้านคุณป้าท่านนี้แล้วนะ
ตั้งใจจะไปพูดคุยกันว่าเออมันเกิดอะไรยังไงมีปัญหาแบบไหนไหม

เจอคุณป้าท่านนี้เขาก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยววันจันทร์จะไปหาอีกทีนึง
ถ้าเจอก็จะพูดคุยว่ากล่าวตักเตือนก่อน
และถ้าทำผิดอีกก็จะต้องมีการปรับตามพรบรักษาความสะอาด
และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองปี สองห้าสาม
เผื่อคุณป้าหรือว่า ญาติญาติจะชี้แจงเพิ่มเติมก็ได้นะฮะ

จะได้เข้าใจตรงกันว่าเออมันเกิดจากอะไรยังไงนะครับ